งานบวชงานหนึ่งคนที่ไปลำอยู่หน้าหน้า

แต่ถ้าเกิดคุณไปงานนี้นางฟ้าอาจจะหน้าปูดได้

พึ่งก็เลยแตกรังมาไล่ต่อยนางฟ้าเทวดาที่รำหน้านาคแบบนี้ครับ
กำลังมันเลยกำลังแบบไม่เป็นแล้วนางฟ้าไม่เอาแล้ว
วิ่งก่อนวิ่งก่อนพึ่งแตกพึ่งแตก

ชาวบ้านชาวช่องแล้วคุณยายจะวิ่งหนีทันไหมเนี่ย
นี่ฮะกำลังเต้นกันอย่างสนุกสนานนะครับ
งานบวชครับเพลงก็มันเบสก็แน่นตุ๊บตับตุ๊บตับกันไป

แดงเขากำลังสายย่อเลยโอ้โหดูเอวเขา
นะแล้วรังพึ่งรังใหญ่มากครับ
เสียงเพลงมันดังสุดท้ายพึ่งแตกรังลงมาต่อย

กระเจิดกระเจิงครับเหตุการณ์เกิดขึ้นที่วัดหนองระเวียงอำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมานะครับวันที่
ช่วยเพราะชาวบ้านโดนพึ่งต่อยหลายคน นำตัวส่งโรงพยาบาลคือวัยรุ่นอะวิ่งทันแต่เนี่ยอย่างคุณยายเนี่ยคุณตาเนี่ย ค่ะ
วิ่งยังไงทัน คนแก่ไปร่วมงานบวชกันเยอะไง วิ่งไม่ไหวหรอก
วิ่งไม่ทันเด็กเอ่ยอะไรเอ่ยนะอย่างคุณตาท่านนี้อายุเจ็ดสิบสองปี
นะครับเพราะว่า เพิ่งแตกรังรอบที่สองเ ขาก็เลยพยายามที่จะให้ครบสามรอบ ค่ะ ค่ะ